ยังต้องตามความคืบหน้ากันต่อนะคะสำหรับเนรวัยแปดขวบกว่า
ที่ถูกหลวงตาทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสเพราะว่าตอนนี้อาการยังหนักอยู่นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดดอนขมิ้นจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบแปด สิงหาคมช่วงประมาณ สามทุ่มครึ่งนะคะ
ข้อมูลจากฝั่งหลวงตาที่เกาะเหตุเนี่ยตอนนี้เป็นอดีตหลวงตาไปแล้ว
เพราะว่าถูกจับศึกแล้วแล้วก็ถูกดำเนินคดีเขาก็อ้างว่า
เนรวัยแปดขวบเนี่ยสนแล้วก็ดื้อ
ทะเลาะกับเนรน้องที่อายุห้าขวบหลวงตาเรียกไปเตือน
เนรวัยแปดขวบคนนี้ก็ด่าหลวงตาด่าถึงบุพการี
หลวงตาก็เลยโมโหคว้าไม้ที่เป็นไม้ไผ่ตีเข้าไป
จนบาดเจ็บสาหัสแต่อีกมุมนึงค่ะมีเนรอายุสิบสองปี
ครับมาให้ข้อมูลว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเหมือนหลวงตาเนี่ย
ไปเอาถังน้ำมาแล้วก็จับหัวเนรกดน้ำ
แล้วก็จับหัวโขกไปกับพื้นตั้งหลายทีเป็นสิบทีอะ
เป็นสิบทีใช่เพราะว่าอาการของเนรวัยแปดขวบกว่า
คนนี้ค่ะคืออาการหนักจริงถึงขั้นเลือดออกในสมอง
เพราะมันมีคำถามว่าถ้าหลวงตาแค่ใช้ไม้ไผ่ตี
เลือดออกในสมองได้ยังไงนะคะต้องตามความคืบหน้า
แล้วก็ต้องให้กำลังใจเพราะว่าตอนนี้เนรยังอาการหนักนะคะ
ส่วนกรณีของหลวงตาเองที่ตอนนี้เป็นอดีตหลวงตาแล้วเนี่ย
ก็ต้องมีการถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วเราก็มีข้อมูลเพิ่มเข้ามาว่า
หลวงตาคนนี้มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเรื่องอื่นอีก
เรื่องของความลามกอนาจารย์เพราะว่ามีอดีตเนรมาให้ข้อมูลเพิ่มด้วย
น่ากลัวนะเพราะว่าอดีตหลวงตาคนนี้ดูแลเนรเยอะ
ใช่หลายคนมากเนรที่ถูกทำร้ายเนี่ย
ก็มาบวชมากับน้องชายมากับเนรน้องชายมาบวชอยู่ด้วยพ่อกับแม่ก็มาฝากไว้
หวังว่าให้พระท่านดูแลให้บวชเรียนทางนี้
ใจสุดท้ายมาทำแบบนี้นะคะ
มาดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
แม่ของเนรที่บาดเจ็บนะคะ

แม่ของเนรก็ยังเฝ้าดูอาการของเนรวัยแปดขวบห้าเดือน
อยู่โรงพยาบาลพหนพลพยุหะเสนาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
เฝ้าดูอาการตลอดเวลา
คือเมื่อวานนี้ค่ะคุณหมอบอกว่า
อาการของเนรยังอยู่ในขั้นวิกฤต
ต้องรักษาแบบประคับประคองอาการ
ก็ต้องแจ้งให้ผู้ปกครองทราบถึงอาการเป็นระยะนะคะ
วันนี้ญาติทางฝั่งแม่เนร
ก็มาเยี่ยมดูอาการของเนรตลอดเวลาค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าผู้ใหญ่ธนพัฒน์สิทธิวิไล
รวมถึงเจ้าอาวาสวัดดอนขมิ้นพระครูสุพัฒนกาญจนกิจ
ก็พาเนรน้องวัยห้าขวบมาเยี่ยมเนรพี่ที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ

คุณหมอให้เยี่ยมแบบนี้นะคะคุณผู้ชมให้เยี่ยมแค่สองรอบนะคะ
ช่วงเที่ยงกับช่วงเย็นเยี่ยมได้ครั้งละสามคนครั้งละชั่วโมงเดียวค่ะ

ตอนนี้ดีใจที่คุณหมอบอกว่าอาการของเนรไม่ได้ซุดลงไปจากเดิม

ตอบสนองยาที่คุณหมอให้การรักษาได้
คุณแม่บอกว่าฟังแค่นี้ก็รู้สึกดีใจแล้ว
ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีคุณแม่บอกว่ายังมีความหวัง
รอคอยปฏิหารอยู่นะคะ
คุณหมอใหญ่มาเขาบอกว่าน้อง
เลือดในสมองจางลงหน่อยหนึ่งคือหนึ่งเปอร์เซ็นต์
จากที่ว่าเยอะก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอนเมื่อวาน
น้องไม่รับยาเองวันนี้น้องรับยาเองได้
คือสิ่งที่ว่าได้รับคือว่ามันดีขึ้นหน่อยหนึ่ง
แต่สำหรับแม่นี่คือเยอะมากคือดีใจมาก
เขาก็สามารถที่แบบว่ามีน้ำตาไหล
เราก็ยังดีใจว่าเรามีปฏิ
เหมือนสิ่งที่ว่าเขาไม่น่าจะเป็นไปได้เขาเป็นไปได้
เราเห็นสิ่งขอพรทุกสิ่งทุกอย่าง
ขอให้น้องหายไว ยังไงก็แล้วแต่
หนูเป็นกำลังใจให้ลูกหนูเสมอแล้วก็ไม่เคยห่างลูกหนูค่ะ

แม่ของเนรก็เลยฝากคุณระวีการนักข่าวของเรา มีอยู่สองเรื่องนะคะ
เรื่องแรกก็คือเรื่องที่มีสื่อโซเชียลอะค่ะ
บอกว่าแม่เนรไปขอรับบริจาค
อันนี้เรื่องแรกแม่ยืนยันว่าไม่จริงนะคะ
เรื่องที่สองค่ะเรื่องที่บอกว่า
ตัวเนรมีรอยช้ำที่อวัยวะเพศ
แล้วก็คาดว่าถูกล่วงละเมิดเนี่ย
ทางแม่เนรบอกว่าไม่จริงเช่นเดียวกัน
มีสองเรื่องที่อยากจะขอแก้ข่าวผ่านไทยรัฐทีวีนะคะ ไม่จริงค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่จริงแน่นอนที่ว่าหนูไปขอบริจาคนะไม่จริงแม่ไม่เคยเอ่ยปากรับขอบริจาคสิ่งตรงไหนเลยถึงจะนักข่าว
มาตรงนี้คุณแม่ไม่เคยพูด ถึงแม่จนแต่ก็ไม่เคยไปขอไม่อะไรทั้งนั้น เพราะน้องเป็นอย่างนี้ ยังไงแม่ก็ไม่ไม่พร้อมเนาะ สิ่งความจนของเราคือ สิ่งเยียวยาคือน้ำใจมากกว่า

ไม่ใช่นะคะไม่มีค่ะ

คือมันพังทุกอย่างไม่มี
นี่ที่ตูนนี่คือเขาโดนตี
เขาไม่ได้โดนอวัยวะอะไรทั้งนั้น

น้องเนรเสียหายมากตอนนี้
เพราะฉะนั้นก็ถ้าเห็นเพจ
รับบริจาคอะไรเกี่ยวกับเนร
ผู้น่าสงสารรูปนี้เนี่ยนะ

ไม่เปิดเพจรับบริจาคอะไรทั้งสิ้นนะครับ

คุณพ่อวัฒนาศรีสวัสดิ์ก็บอกว่า
ได้ไปเยี่ยมลูกชายก็ดีใจมากขึ้น
เพราะว่าพอไปลูบเท้าไปสัมผัสตัวค่ะ
คุณพ่อบอกว่าเหมือนลูกชายตอบสนองคือขยับตัวนิดหน่อย
ส่วนเนรน้องชายซึ่งก็เป็นลูกชายคุณพ่ออีกคนนึงนะคะ
อายุห้าขวบก็ถามตลอดนะคะ

ถามว่าพี่หายหรือยังพี่หายหรือยัง

ก็คุณพ่อยังยืนยันว่าอยากจะให้เนรคนเล็ก

ศึกนะคะศึกจากวัดนี้นะคะ
แต่ถ้ายังอยากจะบวชอยู่ก็ให้ไปวัดอื่น
เราก็ถามความเห็นของคุณพ่อนะคะ
เรื่องประวัติของหลวงตาที่ก่อเหตุนะคะ
คุณพ่อบอกว่าเคยได้ยินประวัติมาเหมือนกัน
ว่าอดีตหลวงตาคนนี้ชอบตีเด็ก
แล้วก็ย้ายวัดมาแล้วหลายวัด
แล้วก็มีข่าวว่าอดีตหลวงตาคนนี้ชอบเรียกเด็ก
ชอบเรียกเนรไปบีบนวด
พ่อก็บอกว่าเคยเห็นมาบ้างเคยได้ยินมาบ้างค่ะ
มาอยู่กับเราผมเห็นเองเห็นลูกผมกำลังนวดอยู่สองคน สององค์นวดเขาอยู่ บีบนวดนวดทุบตัว ให้เขา มันมันมันเป็นแบบผ้าเรื่องกันไหว

ถ้าเรามองในรูปแบบที่ว่าความรักความห่วงใหญ่มันก็ได้อยู่นะ
แค่บีบนวดธรรมดาอย่างนี้ช่วงยำว่าง

อยู่ตลอดเวลาถ้าผมไปทุกทีก็จะพูดอย่างนั้นทุกที
คุณพ่อคุณแม่ของเนรเนี่ยแยกทางกันนะฮะคุณพ่อไปทำงานที่ระยองพอรู้ข่าวเนรลูกชายบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้ก็เลยมาที่กาญจนบุรีเลยนะครับ
อีกมุมหนึ่งก็คือทางญาติของฝั่งของคุณพ่อเนรนะฮะก็คือคุณย่าวัยหกสิบสี่ปีบอกว่าทันทีที่รู้ข่าวก็เดินทางมาจากจังหวัดหนองบัวลำพูเลย
เพื่อมาดูอาการของเนรหลานชาย พอมาเห็นสภาพเนรหลานชายรู้สึกสงสารมาก คิดว่าคงปล่อยให้หลานอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้
เพราะรู้สึกกังวล และก็เห็นว่า หลานเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยแต่เดี๋ยวต้องรอให้พ่อกับแม่ของเนรตกลงกันให้ได้ก่อนว่าเออเรื่องเนรลูกชายเนี่ยจะดูแลกันยังไง
หากจะให้นำเณรคนเล็กให้ย่าไปเลี้ยงดูย่าก็พร้อมจะดูแลให้ แล้วก็ไม่เชื่อนะว่าไอ้มูลเหตุของการที่ถูกตีจนบาดเจ็บสาหัสอย่างเนี้ย ของเณรหลานชายคนโตเนี่ย เป็นเพราะว่าเณรหลานชายไปด่าทอบุพการีของอดีตหลวงตาเนี่ยบอกคุณย่าบอกไม่เชื่อเลย อืม
คนที่ทำร้ายนี่ไปพูดว่ามันที่ว่าเขาด่าอะไรด่าบรรพบุรุษด่าโคตรด่าอะไรอย่างเงี้ยคนยากก็ยังไม่เชื่อเพราะว่าเขาพูดเขาก็ยังพูดติดอ่างติดอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยตอนนี้คือยากไป
เพราะอะไรคะ?
คือว่าพอเรา มันมีอดีตแล้วเราไม่อยากเอาหลานเราไว้ คือว่าคิดแค่นี้แหละ ถึงวัดนี้จะดีแค่ไหนเราก็ไม่ไม่นั้นเดี๋ยวตอนนี้ ใจเราไม่ไม่อยู่ที่นี่แล้วคืออยากให้หลานไปอยู่กับเรา เพราะถ้าเราไม่เอาหลานเราไปยังให้อยู่วัดนี้ เราไปเราก็จะคิด คิดอยู่อย่างนั้น

กลัวมาก ทำใจไม่ได้
อกคนเป็นญาตินะฮะ
ก็ ไปฟังความเห็นของท่านเจ้าวาดวัดดอนขมิ้นที่กาญจนบุรีนะครับ
วัดที่สมเนรอยู่แล้วก็ผู้ต้องหาที่เป็นอดีตหลวงตาเนี่ยก็ถูกจับกลุ่มตัวไปแล้ว
คือมันมีประเด็นเรื่องที่ว่าอดีตหลวงตาคนนี้เนี่ยนะฮะ
นายสุภาชัยบุญลักษะอายุหกสิบสี่ปี
ถูกเปิดเผยว่าชอบเรียกเนรที่ดูแลอยู่เนี่ยให้ไปบีบไปนวดไปรูปไปคลำแถวอวัยวะเพศเนี่ย
ท่านเจ้าวาดบอกว่าประวัติเรื่องอื่นไม่เคยรู้นะ
ถ้าจะรู้อยู่เรื่องเดียวก็คือว่าเรื่องที่อดีตหลวงตาคนนี้ชอบตีเด็กนะ
ชาวบ้านเนี่ยร้องเรียนมาคนในวัดก็ร้องเรียนมา
หลังเกิดเรื่องนี้ขึ้นส่งผลต่อชื่อเสียงของวัดมาก
ก็เลยพิจารณาว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยคงต้องดูก่อนว่าจะจัดอีกไหม
กิจกรรมบวชเนรเนี่ยจะจัดอีกหรือไม่
เขาจะบอกตีเนี่ยผมก็ยกตัวอย่างให้เขาฟังเมื่อกี้ที่พูดนะถ้าไปโรงเรียนครูไม่ตีนักเรียนแล้วใครจะตีอะมันเป็นหน้าที่ครูถ้าอยู่บ้านมันก็ต้องหน้าที่พ่อแม่ตีเด็กที่มันดื้อที่มันนั่นอยู่นี่มันไม่มีพระองค์ไหน
ส่วนความคิดเห็นของอุบาสิกาในวัดอย่างแม่ชีสวคลปุณสุรินะครับ
แล้วก็ลูกสาวของแม่ชีก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีฟังนะครับ
บอกว่าก็ไม่ค่อยสนิทกับอดีตหลวงตาคนนี้เท่าไหร่นะครับ
แต่เท่าที่เคยได้พูดคุยก็ปกติแล้วก็ไม่ได้ดูเป็นคนดุร้ายนะ
มาเห็นว่ามีอารมณ์โมโหก็กับเนรที่บาดเจ็บนี่แหละ

เพราะพอมาอยู่ที่วัดเนรก็มีพฤติกรรมหลายอย่าง
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างนะอย่างเช่นปัสสาวะรถที่นอนเนี่ย
ก็เลยถูกดุถูกด่าถูกตีถูกลงโทษ
ก่อนหน้านี้ยายของเนรก็เคยเล่าให้ฟังว่าเนรก็บาดเจ็บ
เพราะว่าก็มักจะถูกตีบ่อยอยู่แล้วก่อนจะบวชเนรอะไรแบบนี้นะครับ
แต่คนเป็นพระนะขันติต่างความอดทนต่างมันต้องมากกว่าคนปกติธรรมดา
ตีจนแบบบาดเจ็บสาหัสอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ
อยากได้ฟังไม่อยากอยู่เลยมันสงสารเด็ก
แล้วหลวงตาก็คอยจะให้เนร
คนอื่นวิ่งมาถามว่าแม่ชีหนวกหูไหมรำคาญไหม
แม่ชีก็บอกว่าไม่รำคาญไม่หนกหูหรอก
แต่ว่าสงสารเนรก็คงจะมีปัญหามาทางบ้านนะนะ
เพราะว่ายายเขามาเล่าให้ให้ลูกฟังว่าแม่ทำโทษ
บ่อยเพราะว่าฉี่รถที่นอนทุกวัน
ทีนี้นักข่าวของเราก็ไปสอบถามชาวบ้าน
ที่อยู่ใกล้กับบ้านของเนรที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็ได้ข้อมูลมาว่ามีเด็กคนนึงค่ะ
เคยถูกอดีตหลวงตาคนนี้
ใช้ไม้ตีลงโทษ

คือส่งเหมือนกับส่งหลานชายไปบวชที่วัดนี้

เขาขอไม่เอ่ยชื่อนะว่าเขาชื่ออะไรอะไรแบบนี้
แต่ขอเล่าให้ฟังแบบนี้ดีกว่าว่า
ตอนนั้นเนรที่บวชเรียนซึ่งเป็นหลานของเขา

ก็ไปถามอดีตหลวงตาคนนี้ถึงวัดเลย
เด็กมันตัวเล็กมาตีอะไรรุนแรงขนาดนี้

แต่อดีตหลวงตาคนนี้ก็ไม่ตอบอะไรกลับมา

ทางผู้ปกครองก็บอกไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
ตอนนี้หลานคนนี้ที่เคยถูกตีมาก่อนเนี่ย

หลังจากนั้นก็ไม่ถูกตีแล้วก็บวชเรียนจนจบ
ก็บอกแบบนี้นะคะว่าเคยถูกตีเหมือนกัน
ส่วนความคืบหน้าทางคดีค่ะ
เช้าวันนี้เนี่ยตำรวจสพลูกแก่จังหวัดกาญจนบุรี
นำตัวนายสุภาชัยบุญลักษะอายุหกสิบสี่ปี

เป็นอดีตพระลูกวัดวัดดอนขมิ้น
เป็นผู้ต้องหาก็นำตัวไปฝากขังต่อสาร

ผู้ต้องหารับสารภาพ
พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ทางตำรวจเองก็คัดค้านการประกันตัวนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังต้องติดตามอาการของเนรเป็นหลักนะคะ
ถ้าเนรอาการหนักขึ้น
ก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มมากขึ้น
ตอนนี้พนักงานสอบสวนก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อหาข้อมูลที่แท้จริงของเหตุการณ์นี้
ว่าสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรนะคะ ครับ

อย่าไป เสื่อมศรัทธา
อย่าไป กังวลเกี่ยวกับการไปทำบุญที่วัด
เพราะว่าพระรูปอื่นหรือว่าทางวัดท่านไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย
เป็นเรื่องของตัวบุคคลเนี่ยที่ถูกดำเนินคดีไปแล้วนะครับ
แต่พฤติกรรมของอดีตหลวงตาคนนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
มีผู้ที่ออกมาเปิดเผยนะฮะ
เป็นชาวบ้านที่อยู่อาศัยในระแวกเดียวกับ
แม่ของสมเนรวัยแปดขวบที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
บอกว่าหลานชายอายุสิบสามปีที่เคยบวชเนรนะครับ
ที่วัดดอนขมิ้นเมื่อปีที่แล้วบอกว่า
อดีตหลวงตาที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
หลวงตาสุภาชัยมีพฤติกรรมแปลก

รวมทั้งน้องคนนี้ด้วยเนี่ยไปบีบนวด
แล้วก็ให้รูปคลำบริเวณของลับ

เปลือยกายวิ่งไล่จับเนรในห้องนอนด้วย
คุณย่าบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ยังบวชอยู่เนี่ย
หลานก็พยายามบอกกับแม่นะ

แต่อดีตหลวงตาสุประชัยก็ไม่ยอม
เวลาไปเยี่ยมก็ไม่ยอมให้ออกมาพบผู้ปกครอง

กำลังให้ทำงานอยู่ให้กับหลวงตากำลังให้นวดอยู่บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับ
แต่หลานชายไม่เคยปริปากเล่าเรื่องให้ใครฟังไง
กระทั่งเนี่ยศึกมาแล้วก็ยังไม่ได้เล่านะ
มีข่าวครั้งนี้นี่แหละหลานถึงยอมเล่าให้ฟัง
เขาว่าตี ร้องเขาตีเขาว่าไม่ให้ร้อง
ไม่ให้ร้องให้ศึก ฉันแล้วบอกว่าอยู่ไปก่อน
ว่าหลวงหลวงพ่อเขาว่าดี ว่าหลวงพ่อเขาว่าดี
ให้ให้มันในพ้นพรรษาไปก่อนใช่ไหม อันนี้เขาไม่อยู่
เขาทำไงก็ไม่อยู่เขาจะสึกลอยไม้ไม้เหลียวเนี่ย
ตีที่ก้นกับที่ขานี่ เห็นไหมลองไม่เลียวตีจริงๆ อืม
ก็ ตอนนี้ก็เอาใจช่วยอาการของเนธนะฮะให้หายวันหายคืนกันแล้วกันนะครับ